เราเชื่อว่าความเป็นธรรมยังมีอยู่

ทำไมคุณไม่เอาให้ประชาชนคนอื่นได้ดู
คนตัวเล็กไม่มีสิทธิ์แม้แต่ที่จะได้พูด
ก็ถูกคนมายิงในงานศพของเขาเลย

วันนี้เราขอเลือกกำหนดชีวิตตัวเอง

ตำรวจไทยมีอะไรที่ทำไม่ได้ต้องทำได้
เพราะเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้พูดอย่างเท่าเทียมกัน